คราวนี้หลอกไปทำงานบนเรือสำราน

สามารถที่ไปทำงานได้เลยเงินเดือนสูงสุดเดือนละ เจ็ดหมื่น บาทนะ
แล้วก็ที่น่าเชื่อไปอีกคือแอบอ้างกระทรวงแรงงานค่ะ
ดังนั้นตอนนี้กระทรวงแรงงานก็ออกมาเตือนนะคะ
อย่าหลงเชื่อถ้าเจอการแชร์เรื่องราวแบบนี้
นายวรานนท์ปีติวันอธิบดีกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงาน

บอกว่าอย่าหลงเชื่อกลุ่มมิจฉาชีพที่มีการโพสต์ข้อความ

เป็นการชักชวนคนที่เรียนจบมหกถึงปริญญาตรี
อายุระหว่าง ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบสาม ปีเนี่ยนะคะ
ให้มาเข้าร่วมโครงการฝึกอบรม
หลักสูตรการทำงานบริการบนเรือสำราญในต่างประเทศ
อบรมหรือว่าเรียนประมาณหกเดือน
กับโรงเรียนเอกชนในกรุงเทพมหานครรวมถึงจังหวัดต่างๆ

บอกว่าอยู่ในความควบคุมของกระทรวงแรงงาน
พอเรียนจบแล้วจะได้รับการบรรจุเข้าทำงานบนเรือสำราญทันที
แล้วรายได้ที่มาล่อตาล่อใจคุณ
อันนี้การันตีเลยว่าไม่น้อยไปกว่านี้แน่นอน
แต่เงื่อนไขค่อยฟังเงื่อนไขดีนะคะ
เก็บค่าสมัครก่อน หนึ่งพัน บาท
หลังจากนั้นเก็บค่าชุดยูนิฟอร์มอีก แปดพัน บาท
แล้วก่อนที่จะเข้าอบรมต้องจ่าย สองหมื่น บาท

ระหว่างเรียนจ่ายหนึ่งหมื่นบาท

คุณอรัชพรกำลังคำนวณอยู่ไม่ต้องคำนวณดิฉันรวมให้เลย
ค่าใช้จ่ายทั้งหมด ห้าหมื่นเก้าพัน บาท
อันนี้หลายคนบอกว่ามันก็น่าสนใจนะ

แต่แลกมากับเงินเดือนเดือนละเจ็ดหมื่นสูงสุด

ถ้าเกิดใครสนใจมาสมัครได้เลย
ขึ้นสถานที่ต่างเอาไว้ให้ด้วย

โรงเรียนที่ฝึกสอนการทำงานบริการบนเรือสำราญดังกล่าวเนี่ย
ไม่ได้อยู่ในความควบคุมของกระทรวงแรงงาน
และผู้เรียนต้องจ่ายค่าที่พักเอง
ดังนั้นไม่มีใครรับรองว่าจะได้ทำงานจริงหรือเปล่า

ใครที่สนใจให้ตรวจสอบแล้วก็พิจารณาให้รอบคอบ
หรือว่าจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ
ที่สำนักจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัดเลย
คือไม่นานมานี้กระทรวงแรงงานเขาเพิ่งออกมาเตือน
เขาออกมาชี้แจงสถิติเลยว่ามีคนถูกหลอกแบบนี้
เยอะมากแล้วส่วนใหญ่คือโดนหลอกในโลกออนไลน
ต้องระมัดระวังถ้ามีอะไรแบบนี้
สิ่งแรกที่ต้องทำโทรถามกระทรวงแรงงานก่อนเลยว่ามีจริงไหม
โดนแอบอ้างแบบนี้ด้วยแล้วเช็คได้เลย